ผมจะพาไปหาอะไรกันรับประทานกันดีกว่า
โอ้โหของกินอร่อยต้องจัดให้ใครที่ชอบทานบะหมี่มาทางนี้เลย
เดี๋ยวจะพาไปกินบะหมี่ระดับตำนานติดตามกันเลยกับคุณชนะอยากเล่า
คุณผู้ชมครับผมเนี่ยจะพาลัดเลาะไปพิสูจน์ความอร่อยกับบะหมี่ตู้ไม้โบราณ
ที่วัดอนงคารามวรวิหารถนนสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองศาล
กรุงเทพมหานคร เนี่ยคุณดูดินี่คือของเก่าของแก่เขานะ ค่ะ
แล้วเจ้าของร้านคือคุณการดาบำรุงอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของร้านนี้เป็นรุ่นที่สามแล้ว
ส่วนก๋วยเตี๋ยวตู้ไม้โบราณวัดอนงซอยหนึ่งเนี่ยเขาเปิดขายมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ดูหมูแดงก็ดิ เขาบอกว่าสมัยก่อนนู้นชามละบาท
อุ้ยถูกจัง ค่ะ เดี๋ยวนี้บาทเดียวซื้อไม่ได้
เมื่อกี้กิโลกรัมละร้อยสิบบาทอยู่เลยค่ะ
อาจจะบอกแบบนี้ว่าที่เด็ดของเขาก็คือหมูแดงนี่แหละฮะ
เขาบอกมันนุ่มแล้วก็หอมบะหมี่แห้งหมูแดงคุณต้องสั่ง
จริงแล้วที่เห็นอยู่เนี่ยไอ้ตู้ไม้นั่นน่ะก็คือของโบราณตั้งแต่รุ่นแรก
ที่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเลยนะ ยังไงก็อยู่อย่างนั้น เหรอ
ความอร่อยของที่นี่อีกหนึ่งอย่างที่ต้องสั่ง
บะหมี่ลูกชิ้นแคระ เฮ้ย

กิน เออ ลูกชิ้นแคระเป็นแบบนี้นี่

ราคาก็สามสิบห้าพิเศษสี่สิบร้านเปิดเก้าโมงครึ่งถึงสิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสาม
หยุดวันศุกร์นะอย่าไปผิดวันนะ